จะมีน้องให้น้องรีนาได้แล้วหรือยังคะพี่ออย ตั้งแต่ ไม่ได้ร้องเพลง ก็ก็ฟรีแลนซ์มาตลอดไม่ได้เซ็นก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็คือ ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะ ได้ตัดสินใจเองในการรับงาน
อย่างหนึ่งที่ชอบฟรีแลนซ์คือเรา พอเราเลือกได้เนี่ยเราก็จะพักได้
ถ้าเราอยากพักใช่อย่างเช่นตอนนี้เรามีครอบครัวเราอยากแบ่งเวลาหรือว่าเราอยากจะไปเที่ยวไหนในช่วงเวลานานอะไรอย่างนี้เราก็ทำได้
ปีใหม่ปีนี้ทำงาน เพราะว่าเที่ยวมาเยอะ จริงๆแล้วเที่ยวมาตลอด โตขึ้นก็รู้มากขึ้น ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
แต่ก็ไม่ว่านะคะบางทีแบบสวยแต่งตัวเซ็กซี่
ไม่ว่าก็ความสุขความสุขแล้วก็เป็น ไลฟ์สไตล์เขา คือ สี่สิบเอ็ด ปีนะคุณผู้ชมอีก เก้าปีห้าสิบ อะเอา พุ่งตรง หน้า ยังตึงยังหล่อยังเป็น พระเอกได้อยู่นะคะก็ติดตามผล งานของพี่ออยกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ หน้า ยัง หน้ายัง ตึง เปี้ยเออค่ะ